มากันที่ข่าวนี้ค่ะต้องขอแสดงความยินดีมากเลยกับคุณเต๋าดักเกิ้ลไฟนะคะ
เพลงนี้เลยออกสตาร์ทนอนสต๊อป

อยากจะคุ้นหูด้วยเพราะว่าเดี๋ยวคุ้นหูปุ๊บรู้อายุทันที
แหมเขานะคะก็คบกับแฟนสาวมาเป็นเวลาแปดปี
วันนี้น่ายินดีจริงค่ะเข้าพิธีแต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากที่ศึกษาดูใจกันมา แปด ปี
วันนี้อดีตนักร้องหนุ่มเต๋าดาก้อนไฟฟ์หรืออดีศรอัฐกิจ
ก็ได้เลิกจูงมือเจ้าสาวนาวนิชิตาจารุวัฒน์ลั่นละคังวิวา
โดยจัดพิธีที่พัทยาจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเจ้าสาว
สำหรับสินสอดฝ่ายชายได้มอบเงินสดสองล้านสี่แสนบาท
ซึ่งเป็นเลขมงคลตามความเชื่อของคนจีน
จากเจ้าสาวมีเชื้อสายจีนพร้อมด้วยเครื่องเพชรแหวนสองกระหลัดและทอง
โดยหลังจากนี้ทั้งคู่ก็จะไปฮานีมูลกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกา

เหตุผลที่ฝ่ายหญิงตกลงปลงใจใช้ชีวิตร่วมกับฝ่ายชายนั้น
เพราะแพ้ในความเสมอต้นเสมอไปของหนุ่มเต๋าค่ะ
คำมั่นสัญญาครับ อันนี้คือของเราคบกันมา แปด ปีกับอีก หก วันนะฮะ
ก็คำมั่นสัญญานี่คือดูดูด้วยความประพฤติหรือว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบว่าเรามีให้กันทุกวันนี้มันมันไม่ต้องสัญญาอะไรมากมายครับ
คือผมว่าทุกอย่างที่ผมบอกว่าทำให้เนี่ยก็คือทำออกมาด้วยใจ
แล้วก็ทำออกมาด้วยความรู้สึกดี
แล้วก็ไม่เคยทำเรื่องไม่ดีให้น้องแบบว่ารู้สึกแบบว่าไม่ไว้ใจ
ก็ไม่ได้สัญญากันเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าเหมือนกับเราก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
แล้วก็พยายามทำทุกวันให้ออกมาเป็นในรูปแบบที่เราแฮปปี้
เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาแปดปีคำสัญญาที่เป็นจริงจังแทบไม่มี
แต่ว่าเราทำให้เห็นกันทุกวันนะคะว่ามันไม่มีอะไรที่เปลี่ยนไปจากเดิม
วางแผนไว้ว่าคงจะมีสักสอง
อยากมีสองคนสักแบบชายคนหญิงคน นี่

เพราะความดีของคุณเต๋าไม่มีช่วงโปรโมชั่นนะ
ดีก็ดีตลอดเสมอต้นเสมอไป
แม่อยากจะได้ผู้ชายอย่างนี้จริงเลย